ส่วนเหตุการณ์นะคะสาวอายุสิบหกปีถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมโทรม
ที่ห้องน้ำบริเวณชายหาดแห่งหนึ่งในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
นับจนถึงวันนี้เหตุการณ์ผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนกับอีกเจ็ดวัน
แม่ของผู้เสียหายก็คือสาวอายุสิบหกปีเนี่ยนะคะ
บอกว่าทำไมคดีมันไม่มีความคืบหน้าเลยคะคุณตำรวจคะ
หลักฐานอะไรต่างก็ไม่เห็นเรียกเลย
เสื้อผ้าที่น้องใส่วันนั้นก็ไม่เห็น
บอกว่าให้เอาไปมอบให้ตำรวจเดือดเนื้อร้อนใจ
สงสารลูกก็สงสารลูกนะคะก็เลยต้องมาขอความเป็นธรรม
และขอให้ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์

เนี่ยค่ะพาครอบครัวไปเลยนะคะสำหรับทนายรณรงค์ค่ะ
พาครอบครัวนี้เป็นครอบครัวชาวประมงนะ
ที่จังหวัดประจวบคิริขันไปยื่นหนังสือ
ต่อพลตำรวจตรีจิรพบภูริเดชผู้บังคับการปราบราม
เพื่อร้องขอความเป็นธรรมหลังลูกสาวอายุสิบหกปี
ถูกกลุ่มเยาวชนชายสามคนรุมโทรมค่ะ
ห้องน้ำสาธารณะริมชายหาดแห่งหนึ่ง
เมื่อวันที่สามสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งทางครอบครัวแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจ
ภูทรปากน้ำปรานตั้งแต่สองธันวาคมที่ผ่านมา
จนถึงขณะนี้คดีไม่มีความคืบหน้าแม่ของผู้เสียหายนะคะ
บอกให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้เกิดเหตุ สามสิบ พฤศจิกายน
ไปแจ้งความสองธันวาคมและเกินมาอีกสามสิบวันกับอีกสามสิบหกวันเนี่ย
คือไปแจ้งความมาแล้วทำไมไม่มีความคืบหน้าเลย
ก็คือไม่มีการเรียกสอบปากคำตัวเองผู้เป็นแม่
ไม่มีการเรียกสอบปากคำลูกซึ่งเป็นผู้เสียหาย
รวมถึงไม่เห็นตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
หรือไปเก็บพยานหลักฐานแวดล้อมอื่นใด
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเสื้อผ้าที่ลูกสาวใส่ในวันเกิดเหตุ
ก็ยังอยู่ที่บ้านอยู่เลยนะไม่ได้ส่งเอาไปเป็นหลักฐาน
ซึ่งเป็นหนึ่งในขั้นตอนการตามหาหลักฐานของตำรวจเลย
ของผู้เสียหายเปิดเผยด้วยนะคะบอกว่าก่อนหน้านี้
พนักงานสอบสวนเคยเป็นตัวตั้งตัวตีในการไกล่เกลี่ย
แล้วก็เรียกฝั่งผู้ต้องหามาพูดคุยอยู่บ่อยครั้ง
แต่สุดท้ายกลับไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ต้องหาแต่อย่างใด
ทำให้ตัวเองตอนนี้เรื่องผ่านไปแล้วประมาณหนึ่งเดือน
จากการที่คดีไปอยู่ในมือของตำรวจนะคะ
แต่ทำไมไม่มีความคืบหน้าไม่มั่นใจมากเลยค่ะ
ไปฟังเสียงของแม่หน่อยค่ะ พอเราตกลงทางนู้นก็มีเฟสออกมาเป็นรูปที่ว่าเหมือนกับประจานลูกว่าโดนไปขนาดนี้แล้ว
ตรงนี้ก็ไปให้ร้อยเวรเขาดูว่าเนี่ยมันหมายความว่ายังไงเหมือนประจานลูกเรา แต่จากที่เราตกลงกันคือเราไม่เอาแล้วเราจะ
เอาเรื่องให้ถึงที่สุดเขาเรียกผู้กระทำมาคุยแต่เขา
ไม่เคยที่จะแจ้งให้เรารู้เลยว่ายังไงยังไงไม่ได้รับรู้จากตรงนั้นเลยเนี่ยเราต้องไปถ่ายเองทั้งหมด
เป็นห้องน้ำริมหาด เป็นห้องน้ำริมหาด ที่ลูกโดนกระทำค่ะ ส่วนสาธารณะ
มีค่ะแต่ตำรวจไม่เคยไปดูเลย
ใช่ตำรวจไม่เคยไปดูตรงนั้นเลยอะ

ทั้งที่เราบอกเขาเขาก็ไม่เคยที่ว่าจะพาพวกเราไปดูเลย
สิ่งที่คุณแม่พูดถึงนะคะก็คือโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว
ของหนึ่งในสามผู้ที่ก่อเหตุ
แล้วก็บอกว่าโดนขนาดนี้แล้วยังไม่เงียบอีกนะคะ
ยังเดินหน้าต่อนะคะแม่ก็เลยยิ่งไม่มั่นใจใหญ่เลยนะคะ
นายรณรงค์บอกว่าวันนี้ที่มาคือการเอาหลักฐานเป็นภาพกล้องวงจรปิด

เสื้อผ้าที่น้องสวมใส่ในวันเกิดเหตุมาเป็นหลักฐานในการยื่นร้องขอความเป็นธรรม
พร้อมขอให้ตำรวจมีการเปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวนในคดีนี้ด้วยนะคะ
เพราะไม่มีการดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
คือทนายรณรงค์พาครอบครัวนี้มากองปราบ
ก็คือทุกคนเวลาที่มีความเดือดร้อนแล้วพึ่งใครไม่ได้จริงๆก็ต้องมากองปราบนะคะ
เป็นการขอร้องให้ทำงานแทนตำรวจในพื้นที่
ทนายรณรงค์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมข่าวเราด้วยว่า
หนึ่งในสามเยาวชนผู้ก่อเหตุเป็นหลานนักการเมืองท้องถิ่นเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
นอกจากนี้มีการโพสต์ประจานผู้เสียหายลงสื่อออนไลน์ด้วยที่คุณแม่เป็นห่วงเนี่ยนะคะ
ด้านพนักงานสอบสวนของกองปราบได้สอบปากคำแม่ของผู้เสียหาย
พร้อมรวบรวมพยาหลักฐานทั้งหมดเพื่อตรวจสอบอย่างละเอียดต่อไปค่ะ
สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นจริงแล้วตามขั้นตอนคือตำรวจในท้องที่สพ.
ปากน้ำปลานเนี่ยนะคะต้องพาน้องไปตรวจร่างกายก่อนเลย
เพราะว่าถ้าเกิดว่าน้องโดนกระทำจริงหลักฐานอะไรมันยังอยู่
มาสองเดือนแล้วยังไม่มีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นเลย
เดี๋ยวเราตามกันต่อให้นะคะความยุติธรรมในสังคมยังมีนะคะคุณผู้ชม